ถึงกับที่ชาวบ้านเขาไปทำอนุสาวรี
ผู้ชายคนหนึ่งเอาไว้ให้ที่วังสะพุง
เป็นต้นกำเนิดของพ่อค้าแม่ค้าเร่

ผู้ชายคนนี้เขามีตัวตนจริง

ทศพลมูลกองศรี

ที่อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยครับ
คุณอุปการณ์ของตะเย่นเป็นยังไงถึงต้องมีการไปสร้างเป็นอนุสาวรี
ย้อนกลับไปสี่สิบปีก่อน
ตาเยี่ยนเนี่ยทำงานอยู่กรมทางหลวง
แต่พอถึงวันออกสลากคุณผู้ชมลองนึกภาพสี่สิบปีก่อน
จะมีคนขายเรียงเบอร์ไหมพี่เรียงเบอร์
เยี่ยนจะไปรับเรียงเบอร์มาจากโรงพิมพ์แล้วจะไปเดินขายเรียงเบอร์เพื่อเป็นรายได้เสริม
จนมีคนทักว่าโอ้โหตาเยี่ยนขยันแบบนี้ทำไมไม่ไปรับลอตเตอรี่มาขายซะเลยล่ะ
จากกองสลากเนี่ยสมัยนั้นคุณผู้ชมเขาบอกว่าเออมีคนทักเยอะ
เยี่ยนก็เลยเออเอาอย่างนี้ละกันก็เลยไปรับมาขายเหมือนกัน
ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ตาเยี่ยนไปรับลอตเตอรี่มาขาย
พอวันหวยออกก็จะไปรับเขาเรียกเรียงเบอร์มาขาย
ทีนี้ราวปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก รายได้ดีฮะ
ตาเยี่ยนก็เลยไปชักชวนญาติพี่น้องและเพื่อนบ้านมาขายกันยกใหญ่
ใครไม่มีทุนตาเยี่ยนให้เงินช่วยเหลือก่อนเลย
แถมซื้อรถจักรยานปั่นคนละคัน
ขยายเป็นวงกว้างโอ้โหทีนี้กลายเป็นพ่อค้าเร่
ขายกันทั้งวังสะพุงคุณผู้ชมจนแบบว่ามันก็เลยแบบเนี่ยมาจนถึงปัจจุบันนี้

เยี่ยนชอบอะไรชอบทำการกุศลงานบุญต่าง
จะเอาเงินไปช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันไป

ลูกหลานรวมทั้งคนที่รู้จักเป็นมงเป็นมิตรซึ้งในน้ำใจไมตรี
รวบรวมกันสร้างอนุสาวรีตาเยี่ยน
ซึ่งเท่ากับตัวจริงคนจริง

ก็มีพิธีบวงสวงเททองหล่อขึ้นมาครับ

แล้วเอาไปตั้งอยู่หน้าตลาดให้เป็นที่ละลึก
ให้กับตาเยี่ยนที่เป็นต้นกำเนิด
พ่อค้าแม่ค้าเร่ลอตเตอรี่ที่วังสะพุงจังหวัดเลย